มาพูดถึงเมนูอาหารหลายคนนึกถึงการทานหมูกระทะ
หลายคนคิดถึงมากคิดถึงบรรยากาศ
กันออกไปนั่งที่ร้านหมูกระทะมีโต๊ะเก้าอี้น้ำแข็ง
คีบใส่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม
แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้าคุณผู้ชม
ร้านหมูกระทะเองเขาก็ต้องปรับตัวนะคะ

แบบไม่เต็มสตรีมแบบนี้
จัดเต็มยกเซตใช้คำว่ายกเซตเพราะอะไร
ติดตามกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทย

หลายคนคุ้นชินกันดีและสั่งทานกันบ่อยอยู่แล้วแหละ

เหมือนจัดโต๊ะจีนเขายกโต๊ะเก้าอี้ไปเสิร์ฟให้ถึงหน้าบ้านด้วย
คือบรรยากาศเหมือนคุณนั่งทานร้านหมูกระทะที่โต๊ะเขาจริง
คุณกำลังจะบอกว่าเขายกร้านหมูกระทะ

เราจะต้องหาโต๊ะเก้าอี้ตัวเอง

โต๊ะเราแบบเออเพื่อนมากินอะไรมันไม่พอไง
แต่อันนี้บรรยากาศคุณแบบเป็นไงเหมือนทานที่ร้าน
แล้วเจ้าของไอเดียนี้ชื่อว่าคุณเข็ม
จักริดพุ่มดอกไม้อายุยี่สิบแปดปี
เขาเป็นเจ้าของร้านหอมหวนออนทัวร์โคราช
คุณดูดิต้องบอกว่าคุณพี่เนี่ยเขาเป็นอดีตหนุ่ม
วิศวกรเครื่องกลนะและผันตัวมาเปิดร้านหมูกระทะ
จริงก็เปิดมาได้ห้าปีกว่าแล้วแหละ
คุณเข็มก็บอกว่าตอนนั้นลาออกจากงานมา
เพราะว่าอยากมาเปิดร้านหมูกระทะ
อยากได้รายได้เสริมรายได้แบบที่มันเยอะขึ้น

เขาก็ตัดสินใจเปิดร้านอยู่ที่โคราชเลยบ้านเกิดในพื้นที่คือ
ก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรร้านเขานั่งได้ประมาณสามสิบโต๊ะ
พนักงานอีกสี่คนทำเลดีมาก
อยู่ใกล้สถานศึกษาก็คือมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี

ขายดีแน่นอนราคาเป็นกันเองชุดเล็ก๑๕๐ชุดใหญ่๒๐๐บาท
ซื้อสองแถมหนึ่งทำให้ลูกค้าเยอะคุณดูดิ
นี่บรรยากาศช่วงก่อนโควิดนะ ลูกค้าเยอะมาก
แวะเวียนกันมาอุดหนุนแบบไม่ขาดสายเลย
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาการค้าขายของเขาราบรื่น
แต่ โควิดสิบเก้า ทำให้ยอดขายลดลงมากไปถึง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขายไม่ค่อยได้แต่ก็ต้องเปิดร้าน
บอกก็ต้องเปิดร้านต่อไปอะมันขายไม่ได้จะทำไงอะครับ
แบบยกโต๊ะ ยกโต๊ะอย่างที่บอกเนี่ยค่ะเหมือนโต๊ะจีนเลย
สั่งหมูกระทะพร้อมบริการยกโต๊ะเก้าอี้ตั้งให้ถึงบ้าน
กินเสร็จบริการเก็บให้ถึงที่ เก็บให้เลย
คุณที่มาของไอเดียนี้เกิดมาจากอะไรมาตรการที่ว่าเขาห้ามนั่งทานอาหารในร้านอาหาร
ถูกไหมบางคนก็เออ เกร็งอยู่ช่วงนี้เปิดแล้วล่ะ
แต่ไม่อยากไปก็ยังสั่งได้ไงคุณ
เพราะว่าเขาจะยกเซตทั้งโต๊ะเก้าอี้
เท่านั้นไม่พอชุดจานชามตะกงตะเกียบเครื่องดื่มน้ำแข็งน้ำเปล่า
น้ำอัดลมชุดเตากระทะกาน้ำซุปไปให้หมดเลย ครบเลยเหรอ
ในราคาชุดละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณได้หมูกระทะชุดใหญ่สองชุด
พร้อมบริการสิ่งที่คุณชนะชอบมากคือ จุดเตาให้ ก็คือ เอางั้นสั่งเลยพี่ครับ
ยังไม่หมดทานเสร็จไม่ต้องล้าง เออ ไม่ต้องล้างด้วย
แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่อยากได้โต๊ะกับเก้าอี้บอกเขาได้ไม่เอาก็ได้
แต่เอาก็ดีสะดวกเราดีนะคะการให้บริการของเขาเขาบอกอย่างนี้
เขาวิ่งส่งในเขตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือบริเวณใกล้เคียง
ถ้านอกเขตก็มีค่าส่งค่ะตามระยะทาง ซึ่งตอนนี้ร้านก็เริ่มเปิดให้บริการทานได้บ้างแล้วใช่ไหม
ก็เปิดให้ทานช่วงสี่โมงเย็นไปจนถึงสองทุ่มนะ
อยู่แถวนั้นอยากจะไปทานก็ไปได้หรืออยากจะสั่ง Delivery ยกโต๊ะแบบนี้
หอมหวนหมูกระทะมทสประตูหนึ่ง

เล่าสู่กันฟังนี่มันคือการปรับตัวให้เข้ากับเศรษฐกิจในปัจจุบันจริง

แล้วดีตรงที่จุดไฟ จุดไฟให้ด้วย ไม่ต้องล้าง แล้วทาน
ไม่ต้องล้างอยู่เฉยมันอยู่ที่ร้านเลยจริง
สะดวกมากเลยแบบนี้นะคะถูกใจลูกค้า
คือเราเคยสั่งหมูกระทะมาทานที่บ้าน
แต่ปัญหาของเรามักจะอยู่ที่ว่าโต๊ะมันไม่พอ
จริงแล้วจะไปนั่งกับพื้นก็มันก็ลำบากอีกนะจุดจุดไฟไม่ได้อีก ไม่อยากจุดกว่าจะจุดได้

คุณไม่ได้จุดคนอื่นจุด

แต่มันไม่ติด ไม่ใช่งานถนัดเขา
ไปยังมีเรื่องราวดีมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะ